คุณผู้ชมคะ ทีนี้มาดูเรื่องจากสภาพอากาศครับ

คือมีคุณตาเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วอยู่ที่บึงกาล
คือแกหนาวคุณไกรสอนแล้วก็อยากมาจุดไฟผิง
ปรากฏว่าท้ายที่สุดเนี่ยโดนไฟคลอกเสียชีวิตเลยนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งจุดเนี่ยนะคะก็คือที่ร้อยเอ็ดนั่นเองค่ะ
เกิดไฟไหม้เป็นไฟไหม้ยุ้งฉางแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็ไหม้โรงศรีด้วยโอ้โหดูวอดไปทั้งหลังเลย

ไฟเนี่ยนะคะมันลุกโหมไหม้ยุ้งข้าวอยู่ใกล้บ้านเรือนชาวบ้าน
ในพื้นที่หมู่สองที่ตำบลเมืองทองอำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะคะ
พอเกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็มาจากอบตใกล้เคียงเนี่ยแหละค่ะ
พร้อมกับอาสาสมัครกู้ภัยเข้ามาช่วยเหลือ
แล้วไฟมันลามไหม้ยุ้งฉางข้าวทั้งสองหลังแล้วนะ
อยู่บริเวณหลังบ้านห่างจากตัวบ้านประมาณห้าสิบเมตรเท่านั้นเองค่ะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณสักหนึ่งชั่วโมง
ถึงจะสามารถควบคุมเพลิงให้อยู่ในวงจำกัดได้นะคะ
นางเพ็ญศรีมิชานนท์ อายุห้า สิบเก้า ปีก็เล่าให้ฟังค่ะนี่แหละ แม่คิดว่าเป็นไฟลัดวงจรบ่ครับ
คุณป้าบอกว่าตอนเกิดเหตุนะป้ายังนอนอยู่ในบ้านอยู่เลย
เพื่อนบ้านตะโกนร้องบอกว่าไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้
ป้าออกมาดูเห็นไฟมันกำลังไหม้ที่ยุ้งข้าวเสียหายหมดเลย
ตอนนี้ยังไม่รู้ว่ามาจากอะไรนะคะเพราะว่าบริเวณนี้เนี่ย
คือเขาเป็นที่ใช้ประกอบอาหารด้วยก็จะมีพวกเตาถ่านที่หุงข้าวตั้งแต่ช่วงเย็นเนี่ย ครับ
เอาหุงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จริงไฟมันอาจจะมอดแต่ยังไม่ได้ดับสนิท
หรืออาจจะเป็นเพราะไฟฟ้ารัดวงจรเพราะว่าตรงนั้นก็มีการต่อสายไฟจากตัวบ้าน
ไปที่ยุ้งข้าวเหมือนกันดังนั้นเดี๋ยวตำรวจจะต้องตรวจสอบก่อนนะคะ
ว่าสาเหตุของไฟไหม้ครั้งนี้เกิดจากอะไรกันแน่ อันนี้คือที่ร้อยเอ็ดค่ะคุณผู้ชม ครับ
ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูที่บึงกาฬกันบ้าง ตำรวจเนี่ยเข้าไปตรวจสอบร่างของนายอุทิศสังขจินดาอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่ามีชายเสียชีวิตจากการถูกไฟไหม้เกรียมไปทั่วร่าง
แล้วก็อยู่ที่ข้างบ่อซีเมนต์นะคะคุณผู้ชมอยู่กลางลานหน้าบ้านในพื้นที่บ้านแสนประเสริฐที่อำเภอเมืองบึงกาฬ
เมื่อไปถึงเนี่ยเจอร่างคนเสียชีวิตเนี่ยอยู่กับวอคเกอร์สี่ขาที่ช่วยพยุงเดินนะคะ
มันเป็นวอคเกอร์ของผู้พิการหรือผู้ที่ฝึกเดิน แล้วใกล้ๆเนี่ยไปเจอรถเข็นอีกคันหนึ่ง
ทีนี้ก็ต้องไปสอบถามเพื่อนบ้านที่เขาอยู่ติดกันก็รู้ว่า คุณตาแกเนี่ยนะคะอยู่บ้านหลังนี้คนเดียวแล้วก็ป่วย
คุณตาแกเป็นอำมพลึกจะไปไหนมาไหนเนี่ยก็จะต้องมี walker สี่ขาเนี่ยคอยช่วยพยุงเดินไปด้วย
แล้วตาแกก็ไม่มีญาติพี่น้องมีแค่เจ้าของบ้านนี่แหละที่ให้คุณตาเนี่ยได้อยู่อาศัยฟรี
จากการสอบสวนพยานแวดล้อมต่างๆตำรวจก็คาดว่าก่อนเกิดเหตุคุณตาอาจจะออกมาจุดไฟผิงเพื่อคลายหนาวที่บริเวณบ่อขยะตรงนี้
เพราะว่าสภาพอากาศเนี่ยมันหนาวเย็น แต่ว่าบ้านก็รกทึบไงคะ รวมถึงมันมีพวกเศษหญ้าแห้งอะ อยู่เต็มไปหมดเลยตรงนั้น ครับ
แล้วพอลมมันพัดแรงเนี่ยอาจจะพัดให้ไฟลามไปติดพวกเศษย่าแห้ง
แล้วพอมันเจอย่าแห้งเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีค่ะคุณผู้ชมลุกพรึบ ทำให้ไฟเนี่ยมันไปคลอกคุณตา
แล้วคุณตาเองแกก็เป็นโรคอมพลึกก็หนีออกมาไม่ทันเลยทำให้ไฟคลอกจนเสียชีวิตนะคะ
ต้องระวังฟืนไฟด้วยนะช่วงนี้จุดไฟเพื่อที่จะผิงและคลายหนาวเนี่ยนะครับ